สวัสดีค่ะ มาอัปเดตสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประจำวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยสิบสาม กับไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
ถือเป็นความสำเร็จเล็กๆที่เกิดจากความร่วมมือของทุกคนนะคะวันนี้มีผู้ป่วยรายใหม่เพียงสิบห้าราย
และหายป่วยเพิ่มอีก สองร้อยสี่สิบสี่ รายค่ะ ซึ่งยอดผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ สองพันแปดร้อยยี่สิบหก ราย
ส่วนผู้เสียชีวิตมีเพิ่มหนึ่งศพสะสมรวมสี่สิบเก้าศพค่ะ
สำหรับคำถามที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากในบ้านเราว่าเวลาไหนที่เหมาะสมสำหรับการยกเลิกมาตรการเข้มงวดต่าง
ที่ใช้สกัดกั้นการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นะคะก็ต้องย้ำเตือนกันว่าอย่าเพิ่งวางใจค่ะ
แม้จะดูเหมือนว่าสถานการณ์ใกล้กลับมาเป็นปกติแล้ว
แต่การห้ามตก อย่างที่คุณหมอทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบคบอกกันไว้เสมอค่ะ
ถ้าเราปรับมาตรการให้ผ่อนปรนลงไปจนอ่อนมากๆ แล้วเกิดการติดเชื้อขึ้นมาอย่างนี้
ก็จะทำให้สิ่งที่เราบอกว่าเราทำมาดีทั้งหมดทุกท่านเสียสละกันมาเนี่ย
มันจะพังทลายสูญเสียทุกๆอย่าง ตรงนี้ต้องมีการเน้นย้ำนะครับ
ว่าเราต้องเรียนรู้จาก รอบบ้านประเทศรอบบ้านของเรา
และในวันนี้นะคะเราก็มีตัวอย่างเทคนิคดี
จากทั่วโลกที่ใช้แล้วเป็นที่น่าพอใจ ทั้งก่อนและหลังมาตรการล็อกดาวน์
ที่ประเทศเดนมาร์กนะคะใช้วิธีทยอยเปิดโรงเรียน
โดยเริ่มจากนักเรียนที่มีอายุต่ำกว่า สิบสอง ปี
และภายในโรงเรียนก็ต้องมีการแบ่งพื้นที่ออกเป็นส่วนๆด้วยเทปกาวค่ะ
รวมถึงปรับห้องเรียนให้มีขนาดเล็กลง
โต๊ะวางห่างกันมากกว่า สอง เมตร จัดเวลาเข้าเรียนและพักเหลื่อมกันค่ะ
ที่สำคัญนะคะนักเรียนทุกคนต้องล้างมือก่อนเข้าโรงเรียน
และออกนอกห้องเรียนทุกครั้งส่วนโรงเรียนเองก็ต้องฆ่าเชื้ออ่างล้างหน้า
คือการทำบัตรโควิดคาสซึ่งที่ประเทศชิลี

คนกลุ่มนี้สามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติค่ะ
เทคนิคที่สาม การล็อกดาวน์แบบมีเงื่อนไข
ที่ประเทศตุรกีนะคะก็มีการห้ามออกจากบ้าน
แต่เป็นเฉพาะคนที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี

ส่วนภาคธุรกิจเองก็ให้ปิดเฉพาะธุรกิจขนาดเล็ก
สถานที่สาธารณะและธนาคาร

เทคนิคที่สี่ ล็อกดาวน์แบบจำกัดช่วงอายุ

ก็มีประเทศสวีเดนค่ะที่มีการนำเทคนิคนี้มาใช้
โดยห้ามคนที่อายุเจ็ดสิบปีขึ้นไปออกจากบ้านค่ะ